โดดเดี่ยว สองเราเคยเหนื่อยและท้อเต็มที

ตอนนี้ยังคงเกาะติดอย่างเหนียวแน่นนะครับ

วันนี้พามาสัมผัสบรรยากาศนักข่าว
ลงพื้นที่กันหน่อยนะครับ พามาหน้าโรงพยาบาลเลย อันนี้เป็นมิติคู่ขนาน สนาม
ไม่ได้ของจริงนี่เราต้องรีบแข่งทำเวลานะครับ
แต่คุณทำตามกฎระเบียบใช่ไหมฮะ
ช่วงนี้สำคัญไงคุณเพราะว่าที่ผ่านมาสื่ออาจจะแบบโดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะ
แต่ว่าช่วงหลังนี่พี่สื่อเขาก็พยายามเคารพ

เคารพมากก่อนกินข้าวต้องล้างมือ

เปิดไฟตอนกลางคืนเวลาขับรถนี่เราต้องรักษากฎระเบียบให้รัดกลุ่ม

เมื่อกี้มีการรายงานข่าวที่บอกว่าโอ้โหเร็วมาก
วินาทีเท่านั้นของนักข่าวคนหนึ่งเป็นนักข่าวผู้หญิง
รายงานเหมือนผมเลยตะกี้เดี๋ยวไปดูเขารายงานยังไงนะครับ
มีภาพวิดีโอให้ดูบอกว่าเป็นงานการรายงานข่าวที่เร็วที่สุด
เพราะว่าเป็นช็อตที่จะต้องนี่รถพยาบาลมาพอดี

นี่เร็วกว่าผมอีกนะเนี่ย โอ้

ถือว่าเป็นการรายงานข่าวด่วนของจริง
นะครับก็ถือว่าเป็นช็อตที่นักข่าวต้องทำงานแข่งกับเวลานะครับ
เพราะว่ารถเนี่ยไปรีเพย์มาไม่ได้นะฮะ
ได้ช็อตเดียวเท่านั้นนะครับต้องเก็บภาพสำคัญ

นี่ก็คือถือว่าเป็นภาวะกดดันต่างนะครับที่นักข่าวต้องเจอกัน
จากภาวะพรุ่งนี้แล้วเรื่องสภาพอากาศโอ้โหแปรปวนเหลือเกินที่นู่น
ทั้งฝนทั้งแดดบางคนนี้ต้องยืนสแตนบายนะครับ

บางทีโอ้โหรอรถยังไม่มานะครับ

จะได้เตรียมตัวให้ทันรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จังหวัดเชียงราย

คุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยนะครับ
อย่างที่ได้เจอกันตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยนะครับ
เรื่องของสายฝนก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์ไว้นะครับ
ฝนมีมาตกในเมืองไทยของเราเพิ่มมากขึ้นนะครับ
แล้วก็คาดการณ์ว่าจะเป็นแบบนี้ต่อเนื่องทั้งสัปดาห์เลยนะครับ

ในพื้นที่กรุงเทพมหานครรวมไปถึงบริเวณรอบเนี่ยนะครับ

เป็นฝนอ่อนกระจายตัวหลายจุดหลายพื้นที่นะครับ
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกชนบุรีระยองบางจุดอาจจะมีฝนตกหนักอยู่นะครับ
ใครที่จะออกจากบ้านไปทำกิจกรรมต่างไปส่งลูกไปทำงานก็เตรียมตัวกันดีหน่อยนะครับ
ส่วนบริเวณพื้นที่ทางตอนบนครับ

ยังมีบางจุดบางพื้นที่ที่มีกลุ่มฝนเข้ามาก่อตัวนะครับ
แถวบริเวณจังหวัดลำปางเชียงใหม่แพร่น่านนะครับ
ส่วนบริเวณจังหวัดเชียงรายตอนนี้ยังไม่ตรวจพบกลุ่มฝนที่มีโอกาสที่จะทำให้ตกหนักในพื้นที่นะครับ
ส่วนภาคใต้จะสังเกตว่ามีแนวฝนก่อตัวสองชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
่อตัวแนวยาวเลยนะครับตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนล่างของฝั่งอันดามัน
ซึ่งแน่นอนแล้วครับว่าจุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นก็จะสูงเป็นพิเศษนะครับ
ดังนั้นนี่คือสิ่งที่ต้องระวังแล้วก็เตรียมรับมือตลอดทั้งวันในวันนี้นะครับ
ส่วนสำหรับในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน
สถานการณ์ฝนนะครับนี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนต่อเนื่องไปจนถึงช่วงประมาณสี่ทุ่มนะครับ
สังเกตว่าช่วงเช้าวันนี้กลุ่มฝนส่วนใหญ่ยังคงอยู่นอกเมืองไทยนะครับ
ซึ่งหลังจากนี้ก็จะค่อยเข้ามามีบทบาทมากยิ่งขึ้น
แนวฝนหลักที่จะต้องเตรียมรับมือก็คือแนวบริเวณตอนกลางนะครับ
ซึ่งแนวฝนที่จะเข้ามามีบทบาทเนี่ยนะครับ
ก็จะค่อยมีการรวมฝนจากด้านบนจากด้านล่างนี่มาอยู่ตรงกลางนะครับ
เป็นจุดที่จะต้องเตรียมรับมือกันหนักหน่วงที่สุดโดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงบ่ายเป็นต้นไป
จะสังเกตว่าก็จะเริ่มมีกลุ่มฝนเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่
ภาคกลางตอนล่างภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออกนะครับ
รวมไปถึงภาคใต้ฝั่งอันดามันเยอะเลยทีเดียว
ส่วนภาคเหนือก็มีบ้างนะครับส่วนใหญ่นั้นก็จะเป็นในช่วงบ่ายแก่ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงหัวค่ำ
นี่คือช่วงที่มีโอกาสตกในบริเวณพื้นที่ทางตอนบน
ส่วนนี้เป็นการคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนสะสม สิบสอง ชั่วโมงนะครับ
ชั่วโมงจะสังเกตว่าจุดที่มีฝนตกเยอะที่สุดเนี่ยนะครับคือในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างนะครับ
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนี่เป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับก็ยังเป็นจุดเดิมนะครับ
ภาคเหนืออาจจะมีบางพื้นที่นะครับแถวบริเวณฝั่งที่ติดกับประเทศลาวนะครับแล้วก็ฝั่งอันดามันฝนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ
ส่วนคลื่นครับนี่คือคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับคือคลื่นที่มีสีม่วงๆชมพูชมพูแบบนี้นะครับ
จะสังเกตว่าคลื่นสูงเข้ามาประชิดติดแนวชายฝั่งบริเวณตอนบนถึงตอนกลางฝั่งอันดามัน
ในวันพรุ่งนี้ก็จะเริ่มมีคลื่นแรงเกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยด้วย

สังเกตว่านี่ถ้าหากเราคำนวณต่อไปจนถึงสุดสัปดาห์นี้
ฝั่งอันดามันยังเป็นฝั่งที่อันตรายนะครับสำหรับการเดินเรือ
โดยเฉพาะเรือที่มีขนาดเล็กนะครับไม่สามารถที่จะฝ่าคลื่นที่สูงประมาณ สองถึงสาม เมตรได้
นี่อาจจะต้องระวังกันหน่อยนะครับเพราะว่าจะทำให้เกิดอันตรายได้
ดังนั้นในระยะนี้ใครจะทำอะไรก็ตามแต่ดูฟ้าดูฝน
ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการด้วยนะครับ
วันหลังจากนี้จะสังเกตว่าโอกาสการเกิดฝน
ตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันศุกร์ร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับจะค่อย
ซาลงในช่วงวันเสาร์อาทิตย์แต่ก็ถือว่ายังเยอะอยู่ดีนะครับ
อุณหภูมิก็ในระยะนี้อาจจะสบายไม่ร้อนมาก
ส่วนพื้นที่กรุงเทพโอกาสการเกิดฝนวันนี้ต่อเนื่องนะครับไป
จนถึงวันพรุ่งนี้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
หลังจากนั้นก็เหลือร้อยละหกสิบไปจนถึงช่วงวันอาทิตย์
อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า สูงสุดก็ สามสิบ ต้น
ปิดท้ายที่ภูเก็ตวันนี้ฝน๑๘๐ของพื้นที่
พรุ่งนี้ลดเหลือ๑๗๐ของพื้นที่
แล้วก็ยิงยาวแบบนี้ไปจนถึงวันเสาร์วันอาทิตย์ลดลงหน่อย

นี่คือการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศในจุดสำคัญต่างนะครับ
ที่ตอนนี้เจ้าหน้าที่เองก็เข้าไปปฏิบัติงาน
รวมไปถึงใครหลายคนที่จะไปให้กำลังใจ
ก็คงจะต้องเตรียมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่เกิดขึ้นในพื้นที่ด้วย
มีคำถามครับนี่คุณผู้ชมถามมาเนอะ
กระบี่พีพีเดินเรือได้ไหม
ตอนนี้กะบี่อยู่ฝั่งอันดามัน

อาจจะได้เจอเหมือนภูเก็ตเลย
เพราะว่าคลื่นสูงประมาณสองถึงสามเมตร
แล้วเป็นช่วงที่โดยเฉพาะวันนี้
แล้วก็ไปถึงวันพุธเนี่ยจะเป็นช่วงที่พีคที่สุดแล้วนะครับ
ลมจะแรงที่สุดตามประกาศของกรมอุตุ

อาจจะมีคลื่นสูงประมาณห้าเมตรเกิดขึ้นได้ในจุดที่มีฝนฟ้าขนอง
ต้องรับฟังคำเตือนอย่างใกล้ชิดนะ

เรือที่จะฝ่าลำคลื่นได้แล้วก็ปลอดภัยจะต้องคูณห้าเข้าไปความยาว
คือเอาขออภัยคูณสามเข้าไปสามคูณห้าเป็นสิบห้า

การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่เกิดขึ้นเดี๋ยว

ว่ารายงานช้ากว่าเมื่อกี้หน่อยนะ